ไปที่จังหวัดสงขลานะคะน้องผู้ชายอายุสามขวบเท่านั้นนะคะ
ไปเล่นน้ำกับเพื่อนแล้วปรากฏว่าเมื่อวานเนี่ย
คุณชิสารายงานว่าภาคใต้ฝนตกใช่ไหมคะ สงขลาก็ฝนตกค่ะ ครับ
พอฝนตกเสร็จปุ๊บพื้นมันลื่นน้องลื่นตกลงไปในคูระบายน้ำ
แล้วโดนกระแสน้ำพัดพาไปจนกระทั่งจนถึงตอนนี้ที่เราอ่านข่าวเนี่ยนะคะ
ก็ยังไม่เจอตัวน้องภาวนาส่งใจช่วยไปส่งใจไปช่วยครอบครัวนี้นะคะ
แล้วก็กู้ภัยทำงานอย่างหนักค่ะดูคลิปนี้กันค่ะ
เนี่ยค่ะที่บอกว่าถอยก่อนถอยก่อนเนี่ยคือชาวบ้านเนี่ยไปมุงเยอะมากเลยนะคะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ต้องแหวกฝูงชนเข้าไปค่ะ
ไปที่ท่อระบายน้ำจุดนี้แหละค่ะเปิดฝาท่อแบบนี้แล้วลงไปนะคะ
พยายามที่จะหาตัวน้องผู้ชายอายุสามขวบคนนี้คือตอนนี้ยังหาไม่เจอนะคะ
ยังหาไม่เจอค่ะจุดเกิดเหตุเนี่ยก็คืออยู่ในซอยสาวิก
เขตเทศบาลตำบลประดังเบซาอำเภอสะดาว ขออภัยค่ะ
จังหวัดสงขลานะคะเนี่ยตรงจุดนี้เนี่ย
ตั้งแต่เมื่อวานช่วงเย็นจนกระทั่งช่วงค่ำนะช่วยกันค้นหาหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ
ใช้เวลาสักประมาณกว่าสามชั่วโมงนะฮะท่อระบายน้ำที่น้องพลัดตกลงไปเนี่ย
เป็นท่อระบายน้ำขนาดกว้างสักประมาณหนึ่งเมตรครึ่งกู้ภัยใช้วิธีการคือเปิดปากท่อ
แล้วก็มุดเข้าไปค้นหาภายในท่อนะคะท่ามกลางความวิตกกังวลของคุณแม่ที่ยืนภาวนา
ขอให้เจอลูกนะคะสอบถามเด็กที่เห็นเหตุการณ์เล่าบอกว่า
เมื่อวานตอนเย็นเพื่อนชวนกันมาเล่นน้ำที่คูคลองที่ไหลผ่านกลางชุมชน
ขณะที่กำลังเล่นน้ำอยู่ปรากฏว่ามีฝนตกลงมาพอฝนตกลงมาน้องอันวา
น้องเด็กชายวัยสามขวบเนี่ยนะคะ ก็ลื่นหน้าคว่ำแล้วตกลงไปในท่อระบายน้ำ
คูระบายน้ำตรงนี้ จนป่านนี้ยังหาไม่เจอเลยนะคะฟังเสียง
น้องเล่าหน่อยค่ะ เขาเล่นน้ำฝนครับแล้วก็เขาลงไปที่ภูก็เขาลื่นแล้วก็หน้าเขาคว่ำแล้วก็น้ำมันพัดพัดพาเขามาแล้วก็

เขาไม่ทันแล้วตอนนั้นน้องเล่นอยู่กับใครคะ
คาดว่าวันนี้นะคะเจ้าหน้าที่ก็จะระดมกำลังลงพื้นที่ค้นหาอีกครั้งนะคะ
โดยจะส่งเจ้าหน้าที่ลงสำรวจความยาวตามแนวท่อที่คาดว่ากระแสน้ำจะพัดพาตัวน้องอันวาหลุดเข้าไป
ตอนนี้ส่งกำลังใจไปที่กู้ภัยครอบครัวน้องรัวเลยนะคะขอให้เจอน้องแล้วก็ปลอดภัยนะคะ